แต่อันนี้เป็นเรื่องของสามีภรรยาที่มาก่อเหตุ

คนทำก็เป็นสามีทำร้ายภรรยาโหดทีเดียวบอบช้ำไปทั้งตัว
แทงภรรยาไปเนี่ยสามสิบหกจุดนะคะสามสิบหกแผลที่ตำรวจไปพบตามร่างกายภรรยา
ล่าสุดเนี่ยหลังเกิดเหตุก็หลบหนีไป
แล้วก็ไปเจอตัวแล้วนะอยู่ในรถนะคะ
แล้วก็อยู่ในรถแบบกินยาฆ่าตัวตายหวังจะหนีความผิดด้วย
แต่ว่าตำรวจไปเจอซะก่อนแล้วก็นำตัวส่งไปโรงพยาบาล

ส่วนทางญาติเองทางครอบครัวผู้เสียชีวิตเอง
ยืนยันว่าจะเดินหน้าเอาเรื่องให้ถึงที่สุดค่ะ
จากกรณีนางสาวอภิญญาเกษมศักดิ์หรือว่าบุ๋มอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
ถูกนายกฤษณโชคหรือว่ากฤษณโชคชัยชนะหรือโอเล่อายุสามสิบเอ็ดปี
ซึ่งเป็นสามีทำร้ายร่างกายจนบอบช้ำไปทั้งตัวแล้วก็เสียชีวิต
หลังญาติเดินทางไปรับศพนางสาวอภิญญา
พร้อมกับรับฟังผลการชนสูตรศพจากแพทย์นิติเวชโรงพยาบาลสิริราช
แพทย์ระบุนะคะว่าผู้เสียชีวิตถูกทำร้ายร่างกายอย่างโหดเยี่ยมทารุณ
ผู้ตายถูกเหล็กเสียบอวัยวะเพศ
มีเศษแก้วที่บริเวณศีรษะทั้งตัวมีบาดแผลทั้งหมด สามสิบหก จุด
จากนั้นพ่อแม่แล้วก็ญาติสนิทรับศพบุ๋มไปบำเพ็ญกุศล
ตามพิธีกรรมทางศาสนาที่วัดบางประทุนนอกค่ะ
โดยเมื่อคืนที่ผ่านมาตำรวจพบรถยนต์ต้องสงสัย
จอดอยู่ริมถนนพระรามสองมุ่งหน้าเข้าตัวเมืองจังหวัดสมุทรสงคราม
ก็เลยไปตรวจสอบนะคะก็พบกับเนี่ยแหละ
คนนี้นายโอเล่เป็นผู้ต้องหาอยู่ในสภาพอิดโรยทีเดียวค่ะ
คาดว่าได้กินน้ำยาล้างห้องน้ำเข้าไป
หวังเพื่อที่จะฆ่าตัวตายหนีความผิด
หลังทำร้ายแฟนสาวจนเสียชีวิต
เจ้าหน้าที่พบก็เลยนำตัวส่งโรงพยาบาลเกษมราช
ขณะที่นางพิชยาภาพรมจันทะเป็นน้าของผู้เสียชีวิต
คุณน้าเนี่ยบอกว่าก่อนที่ตำรวจจะโทรศัพท์มาแจ้งเนี่ย
มาแจ้งว่าเจอตัวโอเล่คนกระทำผิดแล้วเนี่ย
ตอนนั้นเนี่ยเกิดเหตุไฟกระพริบดับไปหนึ่งครั้ง

เชื่อว่าเนี่ยเป็นสัญญาณที่หลานสาวมาบอกว่า
พบตัวคนร้ายแล้วพบตัวคนทำแล้ว
เพราะว่าก่อนหน้านี้เคยจุดทูปบอกหลานนะคะ
ให้โดนบันดาลให้นายโอเล่ถูกจับ
ขณะที่หลังจากรู้ผลการชนะสูตรเธอเองก็รับไม่ได้
เพราะว่าหลานสาวคงทรมานเพราะว่าถูกทำร้ายซ้ำจนเสียชีวิต
ที่ผ่านมาก็เคยบอกให้หลานเนี่ยเลิกกับนายโอเล่มาแล้วหลายครั้ง
ล่าสุดทั้งคู่ก็เลิกรากันไปเมื่อเดือนที่แล้วหลังถูกทำร้าย
ซึ่งตอนนั้นพี่ชายก็ยังพาน้องสาวเนี่ยไปแจ้งความอยู่เลย
แต่ว่าอยู่ทั้งคู่ก็กลับมาคบหากันอีก
ยืนยันว่าไม่เคยสนับสนุนให้คบหากันตั้งแต่แรก
ซึ่งครอบครัวก็รู้จักนิสัยของนายโอเล่เป็นอย่างดีนะคะ
ส่วนแพทย์โรงพยาบาลเกษมราษฎร์ระบุว่าตอนนี้อาการของนายโอเล่ก็ปลอดภัยแล้ว
แต่ว่าเบื้องต้นตำรวจก็อายัดตัวไว้สอบสวนก่อนดำเนินคดี
โดยแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย
คาดว่าจะสามารถคุมตัวฝากขังศาลอาญาธนบุรีได้ในวันจันทร์นี้ค่ะ